การนี้เกิดขึ้นที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเป็นอดีตเชฟคนนี้นะเกิดอาการเมาอารวาสโมโหเมียตัวเอง
แล้วมีการชักปืนยิงขู่มีการเคลียร์กับคู่กรณี
และเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าต่อเขาบอกว่าลูกสาวถึงขั้นพยายามกระโดดห้ามนะคะ
พ่อลั่นไกลสามนัดนะคะ
ตำรวจสภเมืองพัทยานะคะเข้าไปรับเหตุ
ที่บอกว่าอยู่ที่ตำบลนาเกลือที่ชนบุรี
แล้วบอกว่าคนคนนี้ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกต่างหาก
ถึงขั้นมีคนที่ตกใจจนช็อกหมดส
ติไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งนี่เองนะคะ
เป็นร้านเสริมสวยร้านซักอบรีดร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
มีนางสาวเมนามสมมุติอายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านนั่นแหละ
อยู่ในอาการช็อกแน่นหน้าอกนะคะ
กู้ภัยเนี่ยต้องมาช่วยกันแบบนี้ครอบครัวด้วย
แล้วก็คือความที่คนแน่นหน้าอกเราต้องเอาเขานอนลงไปก่อน
มาช่วยกันพัดแล้วก็ไปยืนมุงดูกันเยอะก็ไม่ได้
พอมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
คนก่อเหตุว่อนวายนี่คือใครนายพรชัยบุญพันธ์อายุสี่สิบห้าปี
ใจขาวงามอันนี้เป็นเพื่อนภรรยาเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนน่าจะเกิดเหตุเนี่ยเธอเนี่ยมีการทักแชท
มาขอยืมเงินจากภรรยาของผู้ก่อเหตุก็คือภรรยาของนายพรชัย
ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันใช่ไหม ก็เลยทักเนี่ย ครับ
ของนายพรชัยบอกเธอเป็นเพื่อนกันเนอะ
ฉันขอยืมเงินหน่อยละกันห้าร้อยบาท
แล้วเธอก็บอกว่าปกติเธอก็ยืมบ่อยร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้าง
บอกว่าเพื่อนเองเนี่ยก็โอนเงินให้ตลอดก็คือเมียของคนก่อเหตุ
ทีนี้เดาเอาว่า ผัวของเพื่อนคงไม่พอใจ
ตัดสินใจไปลากคอเธอออกมาจากบ้านพักของเธอแล้วเอามาเคลียร์กันที่หน้าร้าน
พอมาถึงเหมือนกับสามีเพื่อนน่าจะเมาด้วยและอารวาสด่าทอเธอ
แถมด่าเมียตัวเองกับลูกบอกอย่ามายุ่งแล้วเลิกให้มายุ่งกับครอบครัวของตัวผู้ก่อเหตุ
สุดท้ายมีปากเสียงกันรุนแรงนะคะแล้วตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยความมีอาวุธปืน
ก็ชักอาวุธปืนขึ้นมาจ่อศีรษะของเธอด้วยตอนนั้นเธอกลัวมากแล้วขู่เธอว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
เธอเนี่ยถึงขั้นก้มกราบร้องขอชีวิตเลยทีเดียวส่วนลูกสาวที่บอกว่านอนช็อกอยู่ตรงนั้น
พยายามเข้ามาห้ามพ่อ แต่พ่อไม่ฟังยิงปืนลงพื้นสามนัด แล้วลูกสาวก็ช็อกอยู่อย่างนั้นนะคะ กระเด็นโดนขาเขาพี่เขาบอกให้หยุดก็ห้ามมันไม่ฟัง
คือเคราะห์ดีนะคะที่เหตุการณ์นี้มันเป็นการยิงปืนลงพื้น
แล้วไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิต

ถึงขนาดที่ลูกสาวเองก็ยังช็อกลงไปดิ้นกับพื้นแบบนั้น

น่นอนแหละยังไงก็ตามตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับ
นายพรชัยนะคะในความผิดฐานยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชนทางสาธารณะ
แล้วก็ยังมีข้อหาที่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยค่ะ